ไปดูบรรยากาศคนต่างจังหวัดที่เดินทางเข้ากรุงเทพมหานคร
เพื่อที่จะมากราบศักระพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้านะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะชาวจังหวัดบึงกาฬเจ็ดร้อยห้าสิบคน
ก็เดินทางด้วยรถจำนวน สิบหก คัน
เพื่อที่จะเข้ามากรุงเทพมหานคร
กราบถวายสักการะพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
นายพิสุทธิ์บุษยพันธงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ
ก็รอส่งประชาชนจำนวน เจ็ดร้อยห้าสิบ คน สิบหก คันรถ
ที่เดินทางไปถวายสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ณพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์กรุงเทพมหานคร
โดยมีนายนิพนธ์คนขยัน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬนำทีมค่ะ
ครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกนะคะที่จังหวัดบึงกาฬอำนวยความสะดวกนำประชาชนในพื้นที่
โดยก่อนเดินทางก็ได้ชี้แจงทำความเข้าใจกับประชาชนทั้งในเรื่องของวิธีการและขั้นตอน
รวมถึงการแต่งกายที่เหมาะสม นอกจากนี้ทางขนส่งจังหวัดบึงกาฬ
ก็ได้ตรวจวัดแอลกอฮอล์พนักงานขับรถและตรวจสภาพรถก่อนเดินทางเพื่อความปลอดภัยด้วย
กลางดึกที่ผ่านมาค่ะคณะชาวจังหวัดบึงกาฬคณะนี้ก็ได้เดินทางถึงสถานีบริการน้ำมันถนนมิตรภาพที่
ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ก็หยุดแวะจุดพักรถที่สถานีบริการน้ำมัน มีนายพงศักดิ์ปรีชาวิทย์
ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ทหาร ตำรวจ ให้การต้อนรับ โดยทหารจากกอง
ให้ประชาชนที่เดินทางได้รับประทานด้วย
ขณะที่แพทย์จากโรงพยาบาลค่ายศรีพัชริน

ส่วนภาคเอกชนต่างก็นำอาหารขนมและน้ำดื่มกว่า หนึ่งพัน ชุด
แจกจ่ายเพื่อให้ประชาชนนำไปรับประทานระหว่างการเดินทาง
ก่อนที่จะถึงเมืองทองธานีในช่วงเช้าค่ะ
ด้านนายสุรชาติแสงรัฐชาวบ้านบ้านโคกเจริญ
ตำบลชุมพวงอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชศรีมา
คนนี้ตั้งใจออกเดินเท้านะคะ
เพื่อจะมาถวายสักการะพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ก็ออกเดินทางมาตั้งแต่เวลาเก้าโมงเช้าเมื่อวานนี้
่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานคร
ระยะทางคิดแล้วเนี่ยประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตรค่ะ

ก็ได้เดินทางถึงบ้านพุทธศาในตำบลรังกาใหญ่อำเภอพิมาย
มีหน่วยกู้ภัยสว่างเมตตาจุดอำเภอพิมายอำนวยความสะดวก
แล้วก็ให้การช่วยเหลือไปจนสุดเขตรับผิดชอบ
จากการสอบถามนายสุรชาติก็บอกว่า
นำเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการดำรงชีวิต
ด้วยการเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แล้วก็ปลูกผัก

ถึงได้อยากตั้งใจไปถวายสักการะพระบรมศพของในหลวงรัชกาลที่เก้า
เพื่อแสดงความอาลัยและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์
ว่าการเดินเท้าครั้งนี้น่าจะใช้เวลาประมาณสิบวันค่ะ